คุณผู้ชมคะปิดท้ายช่วงนี้ไปดูเรื่องของยาเสพติดกันหน่อย
แม่พาลูกชายวัยสี่ขวบซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปส่งยา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลา
พอตำรวจเขารู้ข้อมูลก็มีการไปล่อซื้อ
แล้วพอล่อซื้อได้แล้วติดต่อสามี
สามีรู้ว่าภรรยาถูกจับแล้วปิดโทรศัพท์หนีเลยค่ะ
โดยร้อยตำรวจเอกธนศักดิ์บริรักษ์นารากุล
หัวหน้าชุดปรับรามยาเสพติดตำรวจภูทรหาดใหญ่
ก็ได้ร่วมกับตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดภาคเก้า
และตำรวจท่องเที่ยว วางแผนล่อซื้อยาบ้าและไอซ์
จากนางสาวฟารีดาหิมละหรือว่าปานอายุ สามสิบสาม ปี
จำนวน สอง กรัม ราคากรัมละ พันสองร้อย บาท
แล้วก็มีการนัดหมายส่งของกันในซอย สี่สิบเอ็ด
บ้านหน้าควรย่านชานเมืองหัดใหญ่
ทีนี้ต่อมาค่ะนางสาวฟาริดาก็มาเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย
มาส่งแล้วเอาลูกสี่ขวบนั่งมาด้วย
พอเจ้าหน้าที่เห็นก็เลยแสดงตัวจับกลุ่ม
แล้วก็ควบคุมตัวไปตรวจค้นที่บ้านพักที่ตำบลควนลังที่อำเภอหาดใหญ่
พอไปถึงบ้านนี่แหละคุณผู้ชมก็เจอยาบ้าอีก๑๔๐เมตร

จากการสอบสวนก็รับสารภาพค่ะได้ร่วมกับสามี
สามีเนี่ยนะเป็นช่างทาสีก็ร่วมกันค้ายาบ้าแล้วก็ไอซ์
มาประมาณสักปีหนึ่งแล้วแต่ว่าช่วงที่มีการนัดส่งยาเสพติด
ตอนนั้นสามีไม่อยู่ออกไปทำงาน
ก็เลยนำยาบ้าไปส่งด้วยตัวเอง
แล้วก็พาลูกชายซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปด้วยเพื่อไม่ให้มีพิรุธนะคะ

พอรู้ว่าภรรยาโดนตำรวจจับเนี่ยปิดโทรศัพท์มือถือเลยยังติดต่อไม่ได้

เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวนางสาวฟาริดาส่งดำเนินคดี
แล้วก็หลังจากนี้ก็ต้องขยายผลติดตามจับกลุ่มตัวสามีที่ยังหลบหนีต่อนะคะ